เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยละสายตาไม่ได้จริงเพราะมีอะไรใหม่เยอะมาก
ระบบการเลือกตั้งแบบใหม่ ระบบเรื่องของบัตรการเลือกตั้งแบบใหม่
ป้ายหาเสียงก็ไม่รู้จะเป็นแบบใหม่ไหมรวมถึงอีกหนึ่งอย่างที่ใหม่แล้วก็เป็นครั้งแรก
ก็คือบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่แต่ละพรรคเนี่ยต้องส่งนำส่งรายชื่อสามบุคคลที่ตั้งใจจะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะกับไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ
ในการเลือกตั้งทั่วไปกำหนดให้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ต้องแจ้งรายชื่อบุคคลไม่เกินสามรายชื่อ
ที่พรรคการเมืองนั้นมีมติว่าจะเสนอให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสที่ได้รับเลือกตั้ง
พิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ก่อนปิดการรับสมัครรับเลือกตั้ง และให้กกต.ประกาศรายชื่อดังกล่าวให้ประชาชนทราบ
แต่ก็ไม่ใช่เป็นกฎเหล็กที่บังคับให้ทุกพรรคที่ลงชิงชัยในสนามเลือกตั้งต้องส่งบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรี
เพราะมีการเปิดช่องไว้ว่าพรรคการเมืองจะไม่เสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีก็ได้
นั่นหมายความว่าพรรคที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งจะส่งบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีหรือไม่ส่งก็ได้
และจะส่ง หนึ่งถึงสอง รายชื่อก็ได้แต่ไม่ให้เกินสามรายชื่อ
ผู้ที่ถูกเสนอรายชื่อในบัญชีนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ลงสมัครสสแบบแบ่งเขตหรือแบบบัญชีรายชื่อ
และไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สมัครสสก็ได้ คือจะเป็นใครก็ได้ หรือเป็นคนนอกพรรคการเมืองก็ได้
เพียงแต่พรรคการเมืองที่ส่งรายชื่อนายกรัฐมนตรีต้องมีหนังสือยินยอมจากบุคคลซึ่งได้รับการเสนอชื่อ
แต่สิ่งสำคัญคือบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีต้องอยู่ในบัญชีของพรรคการเมืองเดียวเท่านั้น
และต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติ เช่น มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด มีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี การศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี
ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเข้มงวด
ก็ติดตามกันเป็นประจำแบบนี้กับไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งจนไปถึงวันเลือกตั้งเลย
คุณผู้ชมจะได้ทำอย่างถูกต้องจะได้เข้าใจระบบที่เราต้องทำอย่างถูกต้องด้วยนะครับ